ฝังทั้งองค์อยู่ในต้นไม้ครับคุณผู้ชมฮะอยู่ได้ยังไง
ถ้าคนเคยมีประสบการณ์หรือเคยเจอมาเล่ามาคุยกันหน่อย
คุณผู้ชมดูเลยนะนี่คือองค์พระแก้วมรกฏครับ
ที่พบอยู่ในต้นมะม่วง นี่ฮะ คือความกว้างเนี่ย
เซนนะครับความสูงเนี่ยสิบเซนสิบ สิบเมตร ครับ
เมตรเหรอไม่ใช่หรอกสิบเซนติเมตรมั้งนะ หมายถึงต้นไม้
หรือเปล่าพี่ อ๋ออาจจะหมายถึงต้นไม้ใช่ไหมอ้าวอ้าวอ้าวอ้าวนะ
นี่แหละครับหลังจากเจ้าอาวาสวัดหนองสังประชาบำรุงตะบนหนอง
เหียงอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี สั่งให้คนตัดให้คนแต่งปรับภูมิทัศน์หน่อยเด
รับงานกระถิ่นเนี่ยจะมีขึ้นห้าพฤศจิกายนนี้ ระหว่างนั้นเนี่ย
คุณผู้ชมคนงานก็เลื่อยต้นมะม่วงเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนไปแกรก แกรกเข้า
นี่ครับ พระแก้วมรกฏฮะนะครับอยู่กลางลำต้นเลยก็เลยเอา
ทางวัดก็เก็บรักษาไว้ก็แล้วกัน สอบถามพระเดชกิจทะโลพระลูกวัด
ท่านเล่าออกรถออกชาติเลยนะท่านบอกยี่สิบสี่ตุลาคมท่านเจ้าวาด
ก็ให้หาช่างนี่หาช่างมาตัดต้นมะม่วงหน่อย
พอตัดลำต้นขาดครับก็ผ่าลำต้นดังแกรกอย่างที่เบิร์ตว่านะ
พระพุทธรูปครับพระพุทธรูปอยู่ในลำต้นมะม่วงครับ
เป็นพระแก้วมรกฏสีเขียวฮะแต่องค์พระเนี่ยครับที่ดังแกรกนี่คือ
นี่ฮะองค์พระโดนโดนโดนใบเลื่อยไป จากการสังเกตโอ้โห
พระเก่านี่นะคาดว่า คาดว่าน่าจะมีอายุเกินกว่าร้อยปีครับ
คือเทียบจากอะไรอะเทียบจากอะไรถ้าร้อยปีคือเขาก็บอกว่า
ก็เจ้าอาวาสรุ่นสามแล้วนะอืมเจ้าวาดรุ่นสามนับต่อกันเนี่ย
ก็น่าจะร้อยปีได้นะนะแต่มายังไงอะนะครับ
พระมายังไงมาอยู่ในต้นมะม่วงได้ยังไง

มาคนพื้นที่กดมันจ้างว่านโรงแรมหลวงพ่อย้อยหลวงพ่อทองย้อยอะนะ โหหลายปีไหม

แล้วพระอีกอะองค์แรกเจ้าว่าองค์แรกแล้วองค์ที่สามแล้วเนี่ยองค์เนี้ย

หมายถึงว่าต้นไม้คือคุมพระเลย

อยู่ในต้นไม้เลยเหรอฝังในต้นไม้นะ
ไม่เห็นก็เลยตัดไปหุ้มไปเลยไง
นี่ท่านเล่านะโอ้โหนึกภาพออกเลยนี่นี่นี่นี่
นี้ถูกเก็บไว้ในห้องของท่านเจ้าอาวาส
แล้วก็ยังไม่มีรายงานว่าจะนำออกมาบูรณะ
แล้วก็จะเปิดให้พุทธศาสนิกชนกราบไหว้หรือเปล่า
เดี๋ยวต้องรอท่านเจ้าวาดตัดสินใจ
ขณะที่ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถ้าอย่างนี้
เข้ามาตรวจสอบเถอะนะว่าองค์พระเนี่ยมีอายุประมาณเท่าไหร่
เนื้อเป็นอะไรแล้วหากมีอายุมากกว่าร้อยปี
ต้องขึ้นทะเบียนไหมขึ้นทะเบียนเป็นโบราณวัตถุไหม